ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะแก้วนะครับเป็นพื้นที่ไร่พื้นที่นาฮะมีสองพ่อลูกก็ขับรถไถไปเพื่อจะไปเกี่ยวหญ้าจะไปเลี้ยงวัว
ใครจะไปเชื่อใครจะไปคิดไปเหยียบกับระเบิดนะ ฮะ แล้วระเบิดมันยังทำงานนะครับระเบิดตู้มขึ้นมาเสียชีวิตสองพ่อลูกนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือรถคันที่ขับไปนะครับรถไถคันนี้นะฮะเหยียบกับระเบิดไม่ทราบชนิดนะฮะตอนเกิดเหตุเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับในท้องที่สภ.อื ม โคกสูงที่สระแก้ว ดูรถนะฮะ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยแรงระเบิดเนี่ย ทำให้ร่างกายเนี่ยฉีกขาดกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปทั่วบริเวณนะฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเก็บชิ้นส่วนคือแม่พูดตรงนะฮะเก็บรวมกันใส่ถุงปุ๋ยอะ อืม
ใส่ถุงปุ๋ยร่างกายของนายจรูนผู้เป็นพ่อเนี่ยยัดใส่หนึ่งถุงค่ะ
ส่วนลูกชายถูกสะเก็ดระเบิดเข้าตามร่างกายนะครับก็เสียชีวิตเหมือนกันนะฮะ
แต่ไม่ถึงขั้นฉีกกระจายเป็นชิ้นนี่ฮะ นี่คือศพของพ่อ ค่ะ
เป็นถุงแบบนี้ครับ หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
แรงระเบิดนะครับเกิดหลุมกว้างประมาณห้าเมตร ลึกประมาณหนึ่งเมตร
คาดว่าเป็นกับระเบิดรถถัง นี่ฮะ ที่ไปเหยียบเข้านะครับ
ของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารจากกัมพูชาด้วย
ต้องมาร่วมกันนะฮะเพราะว่าเป็นแนวเขตชายแดนไทยกัมพูชา
ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อมาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ยืนยันชัดเจนว่านี่คือทุ่นระเบิดดักรถถังสมัยสงคราม
เอาไว้ดักรถถังคุณเขียนมาสอนตู้มเข้าไปเนี่ย
รถถังยังไม่อยู่ฮะแล้วนับภาษาอะไรกับรถไถ
นี่สองพ่อลูกขับมาแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบชนิดนะครับ
ไปเจอทุ่นระเบิดสังหารแบบบุคคลชนิดท้ายหกเก้าหรือว่ากบกระโดดหนึ่งทุ่น
อยู่ตรงนี้ด้วยเก็บกู้ขึ้นมาเรียบร้อย
แต่ตอนนี้ต้องปิดพื้นที่เอาไว้ก่อนเกรงว่าเดี๋ยวมีใครเข้ามาจะเกิดเหตุซ้ำรอย
ส่วนที่จุดเกิดเหตุนะครับวันนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิต นิมนต์พระจากวัดโคกสูงสี่รูปมาทำพิธีเชิญดวง
ก็นิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณลูกชายกับสามีนะครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อ
ลูกช้างค่ะแต่เมื่อวานนี้เครื่องตัดย่ามันเสีย
สามีก็เลยชวนลูกชายบอกไปตัดย่าแถวจุดเกิดเหตุกันแล้วกัน
เอารถไถไปนะแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
บอกว่าอย่าอย่าไปเลย ลูกชายคนที่ตายก็ชงกาแฟให้กิน
บอกให้พ่อกินข้าว ป้าก็บอกว่าอย่าไปเลย
มันค่ำแล้วมาตอนเที่ยงค่ะ พอสามสี่โมงป้ามันเอกใจเนอะ
ทำไมเป็นนานนัก ป้าก็ออกมาถามคนข้างนอก เพราะว่ารถ ระเบิดดัง
เขาบอกป้าอย่างนั้นป้าก็ไม่รู้ เดี๋ยวป้าดูวัวอยู่ข้างใน
ส่วนชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้โหตอนนี้ตกใจมากนะครับ
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วเส้นทางตรงนี้เนี่ย
ใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางเข้าออกเป็นประจำนะฮะ ต้องไปไร่ไปนาเนี่ยครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เลยไม่มั่นใจกันแล้วเกี่ยวความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ก็ปิดพื้นที่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องทำการสแกนพื้นที่อย่างละเอียดนะฮะ
เก็บกู้วัตถุระเบิดออกให้หมดนะครับให้ปลอดภัยนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะ
ระแวกนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบเจอทุ่นระเบิดหรือว่าเหยียบทุ่นระเบิดนะครับ
แถบนี้เนี่ยเคยเป็นพื้นที่สู้รบตั้งแต่สมัยสงครามเขมรแดงเมื่อปีสองห้าสองแปดนะฮะ
แต่พอสงครามจบเจ้าหน้าที่เขาก็มาเก็บกู้ไปหมดแล้ว
ก็ไม่คิดว่ายังหลงเหลืออยู่ โหแล้วเสียชีวิตสองศพครับ โอ้โห ค่ะอืม